แต่ปัญหาก็คือการขึ้นรถเมย์เนี่ย
หลายคนเขามองว่ารถจอดที่ป้าย
คนขึ้นก็เยอะจอดก็ไม่ได้
จะขึ้นจะลงมันก็ต้องเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนมันก็ไม่ไม่ถนัดอะขึ้นปุ๊บไหนจะสแกนไหนจะอะไรอะไรแบบนี้
หรือแบบบางคนเขาไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน อืม
หรือบางคนเขาไม่ได้เติมเงินอินเตอร์เน็ตอืม
ปัญหามันหลายอย่างที่คนวิจารณ์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ เออ
เดี๋ยวขอสวกรเขามาตอบนะคะว่าเขาบังคับหรือไม่บังคับขนาดไหน
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ขอสมก เอา คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันไทยชนะ
ไปติดเอาไว้ในรถเมย์ของขอสมกทุกคันครับแล้วก็ขอความร่วมมือว่าทุกคนที่ใช้บริการต้องเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยนะ
บันทึกข้อมูลการเดินทางเพื่อเป็นการสืบสวนโรคของแพทย์กรณีมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ส่วนใหญ่ประชาชนที่ไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่อะค่ะ
เพราะว่ามันลำบากเป็นการสร้างความลำบากให้กับประชาชนเช่นใครที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟน
เขาก็มองกันไปหลายมุมไงเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เยอะ
คุณอัญชลีสิริมั่วทีมข่าวของเราเลยลองค่ะ ลองขึ้นรถเมย์ขอสมกค่ะ แล้วก็ไปคุยกับกระเป๋ารถเมย์ด้วยนะคะ
กระเป๋าเอง แบบนี้ค่ะ คือวันนี้คนไปใช้บริการเยอะนะคะ นี่ฮะขึ้นไปแล้วฮะ อ่า
เพราะส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีสมาร์ทโฟน บางคนบอกว่า มีมือถือแหละแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะจะทำยังไง
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ กระเป๋ารถเมย์บอกว่าไม่ได้บังคับแต่เป็นการขอความร่วมมือ
บางคนเขาก็ให้ความร่วมมือเขาก็บอกว่ามันก็เนี่ยสะดวกนั่งแล้วแล้วค่อยสแกนเขาติดไว้หลายจุด
พอไปถึงปุ๊บคุณก็เอาสมาร์ทโฟนของคุณสแกนแบบนี้ ทั้งตอนขึ้นไปและก่อนจะลงป้าย ใช่ ใช่ค่ะ
ผมแล้วเป็นห่วงตอนจะลงเนี่ยแหละ มันบางทีมันลุกมันนั่งอะไรแบบนี้ไงรถกำลังวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ปกติคนเราก็ติดมือถือกันอยู่แล้วทุกวันนี้ค่ะก็แค่สละเวลานิดนึงอะค่ะก็ถือว่าไม่ลำบากนะคะ
เพราะว่าเราก็บางทีคนเดินไปเดินมาเขาก็จับมือถือเล่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ทีเราไม่รู้ว่าจุดที่เราไปอะค่ะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้ามีใครเป็นอะไรขึ้นมาเราก็
คนที่เขาตรวจสอบอะค่ะระบบที่ตรวจสอบ
เขาก็สามารถเช็คเราได้ว่าเออมีเรานะพอเราอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อาจจะได้ไปตรวจได้ทันเวลาอาจจะไม่ได้เป็นหรือถ้าเป็นก็จะได้รักษาได้ทันอย่างเงี้ย
ก็ใช้มือถือสแกนเวลาขึ้นปุ๊บได้นั่งก็สแกน ก่อนจะลงก็สแกนแล้วก็ลุกแล้วก็ค่อยลงจากรถแบบเนี้ย
คือการสแกนแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับเวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านอาหารต่างนะฮะแต่ว่ารถเมย์ตรงนี้เนี่ย
ทีนี้ก็มาไล่กันว่าโอ้โหคันไหนสายไหนใครขึ้นใครไปอยู่คันนั้นบ้างอะไรบ้าง
เขาก็มีจุดประสงค์เพื่อจะเนี่ยแหละฮะจะได้ไล่กันถูกว่ามีผู้โดยสารคนไหนบ้าง
ใช่ทางรถเมย์ก็เลยบอกว่าเขาติดเอาไว้หลายจุดนะคะบางคนจะเข้าใจว่าก่อนขึ้นต้องสแกนตั้งแต่แรกหรืออะไรแบบนี้
ใช่ตรงประตูมันจะวุ่นวายจะขึ้นจะลงมันยากเขาก็เลยบอกว่าเขาติดเอาไว้เยอะขึ้นปุ๊บแล้วค่อยสแกน
ว่าสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอินเทอร์เน็ต
ใช้บริการรถเมย์ขอสมกได้ตามปกตินะคะ ครับ
ก็เป็นการขอความร่วมมือค่ะ
ไม่ใช่การบังคับนะคะแต่ถ้าทำได้ก็อยากจะให้ทำ

มาตรการเว้นระยะห่างบนรถเมย์เบาะที่นั่งก็กำหนดเอาไว้
นั่งห่างค่ะเบาะไหนนั่งได้นั่งไม่ได้
จะมีสัญลักษณ์ป้ายสติ๊กเกอร์มีเชือกฟางสีแดงผูกโยงเอาไว้
เขาก็จะมีการดูแลแบบภาพรวมทั้งหมดลดความแออัดของรถด้วยนะคะ
ดังนั้นคำถามว่าถ้าขึ้นไปเบียดเสียดมือนึงโหนมือนึงสแกน
ทางขสมกบอกว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าจะดูเรื่องของจำนวนคนในการขึ้นรถเมล์ด้วยไม่ให้ไปเบียดกันนะคะพนักงานขับรถขสมกก็จะเอาป้ายขออภัยรถเต็มไปติดไว้ที่หน้ารถค่ะ ถ้าเต็มจริงๆค่ะคือเต็มอืมอืม ครับ